ถามกันดังแหละค่ะว่าเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
ตอนนี้ชาวจังหวัดอ่างทองประนามแล้วก็สาบแช่งกันอย่างล้นหลามเลยนะคะ
คือเขาบอกรักเดี๋ยวนี้บอกรักผ่านการแกะสลักหลังพระประธานองค์ใหญ่ที่สุดคุณ
เอาของมีคมไปแกะสลักบอกรักหลังองค์พระประธาน
แล้วใช้สีเมจิกเขียนชื่อคู่รักบอกรักกันแบบนี้

นี่ไงก็เลยถามเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรคุณมันไม่เหมาะสมและไม่ควรอย่างยิ่งนะคะ
เนี่ยเป็นข้อความที่ถูกสลักบอกรักทั้งจื่อขู่รักรวมถึงวิธีการบอกรักต่างๆเนี่ยนะคะ
เขียนไว้จนเต็มหลังพระพุทธรูปสมเด็จพระศรีเมืองทององค์พระประธานที่หล่อด้วยทองเหลือง
แล้วจะบอกว่าองค์นี้ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ซึ่ง ประดิษฐานอยู่ที่วิหารวัดต้นสนอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ
ชาวบ้านเอ่ยนักท่องเที่ยวเอ่ยพอมาเห็นแบบนี้ประนามเลยค่ะ
ทีนี้แม่ชีทองหล่อจันลิขิตเนี่ยก็เล่าให้เราฟังด้วยนะ
ค่ะแม่ชีอายุหกสิบแปดปีแล้วนะคะซึ่งเป็นผู้ดูแลวิหาร
ลาวาก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะว่ามีพวกมือบอลแบบนี้
แอบมาขีดมาเขียนข้อความด้านหลังองค์พระ
กระทั่งมีชาวบ้านมาบอกปกติจะมีแม่บ้านคอยทำความสะอาดอยู่ด้านหลังองค์พระ
แต่ด้วยความชะลาแม่บ้านเขาก็แก่แล้วนะอาจจะมองไม่เห็น
พร้อมเตือนว่าไม่ควรทำแบบนี้ พระสร้างดีๆให้คนมากราบมาไหว้
ไม่ได้ให้สร้างให้คนมาเขียนเนี่ยนะคะแล้วดูอีกแง่มุมหนึ่ง

ใช่ ทีนี้เราก็ไปสอบถามเจ้าอาวาสวัดต้นสนพระเทพสุวรรณมุนีนะคะ
ท่านบอกว่าคือเบื้องต้นเนี่ยทางวัดเองก็ไม่ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
แต่บางข้อความจำเป็นต้องใช้หินเจียนเพื่อลบข้อความนั้นออกไป
ก็เลยทำให้องค์พระอาจจะไม่สวยงามมากนัก
ส่วนพวกมือบอลก็คิดว่าน่าจะทำไปด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ
หรือทำไปด้วยความคึกขนองหลังจากนี้ทางวัดจะทำไงได้บ้าง
ทางวัดเตรียมติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมและจะทำรั้วกั้นด้านหลังองค์พระ
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่ กระทบกระเทือนจิตใจพุทธศาสนิกชนแบบนี้อีก
และเตรียมที่จะบูรณปฏิสังขรองค์พระให้กลับมาดูสวยงามอีกครั้งหนึ่งนะคะ
นึกถึงใจตอนเขียนเขียนได้ยังไง ค่ะ